แบงค์กาโม่ระบุว่าห้าร้อยบาท

ซึ่งขายอยู่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณยายคนนี้ขายของอยู่หน้าโรงเรียนจำได้
เพราะว่านอกจากจะเสียข้าวเสียของที่ตัวเองขายไปแล้ว
ยังต้องควักเงินทอนประมาณสี่ร้อยบาท
ให้สาวหล่อคนนี้เอาไปแบบฟรีอีกด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบแปดธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณยายที่ถูกหลอกเอาแก๊งกาโมมาซื้อของ
ชื่อว่าคุณยายสมพิษฤทธิเดชอายุเจ็ดสิบปี
ตามรวบตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ชื่อว่านางสาวเดือนเพ็ญพงศวรรค์อายุห้าสิบสองปี
มีอาชีพรับจ้างขายข้าวแกง

เป็นคนก่อเหตุจริง
ในวันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วน้ำมันมันหมด

ก็เลยเอ้าตบกระเป๋าดู ในนี้มันมีแบงก์กาโม่เนี่ย
ผนมันแป๊บขึ้น มาเลยในหัว สมอง โอ้โ ฮ
และหลังจากนั้นก็พับมาเดี๋ยวเดี๋ยวถามจริง
คือคนพกแบงค์กาโม่แล้วไม่ได้คิดจะก่อเหตุเนี่ยนะ
ถามจริง เอาไปทำอะไรไปซื้อเล่นหม้อข้าวหม้อแกงกับลูกเหรอ?
อาจจะอาจจะแต่เขาบอกไม่ได้ตั้งใจนี่ไงคะ
เขาก็เลยเอาอย่างนี้ละกันพับแบงค์กาโมที่ติดตัวมาเขาใช้คำนี้
หลอกซื้อของคุณยายเพื่อที่จะได้เงินทอนด้วยได้ข้าวกินด้วย
แล้วก็เอาเงินทอนที่ได้จากคุณยายไปเติมน้ำมัน

และหลังจากนั้นก็ต้องกลับไปถามคุณยาย
คุณยายตอนนี้จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคุณยายว่ายังไง
คุณยายสมพิษบอกว่าไม่เอาเรื่องแล้วกัน

ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
เท่านั้นแหละค่ะเนี่ยค่ะนางสาวเดือนเพ็ญน้ำตาไหลพรากเลย

แล้วสัญญากับคุณยายว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก

เออแต่ได้ข่าวว่านักข่าวเราก็มีข้อมูลว่าเขาก็เคยทำคดีเล็กน้อยมาบ้างเหมือนกันนะ
ใช่ที่สายหัวเนี่ยอาจจะเป็นช่วงอารมณ์ไง

แต่จริงแล้วพอตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบประวัติไป
สาวหล่อที่ชื่อเดือนเพ็ญมีหมายจับคดีร่วมกันลักทรัพย์และรับของโจร

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรถคันที่ใช้ก่อเหตุรถคันนี้รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินคันนี้
ก่อนหน้านี้มันไม่รถมันไม่ใช่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน

ตำรวจก็เลยจะต้องตรวจสอบว่าอันนี้เป็นของที่ขโมยมาหรือเปล่า
ไปพ่นสีทับจะได้จำไม่ได้

แล้วก็ให้อภัยเนี่ยอันนี้ต้องแบบซึ้งในน้ำใจคุณยายมากนะคะ